เรื่องของโชคลาภแล้วสุดท้ายมันอยู่ที่
เราทำตัวเรื่องของการทำมาหากิน

เราขยันทำมาหากินเราก็จะไม่อดไม่จน

ให้ต้องดิ้นรนออกไปขายอาหารตามสั่ง
เขาบอกว่าเขาขอสู้เป็นครั้งสุดท้าย
อยู่ที่เชียงใหม่เนี่ยครัวริมรินนะครับ
ที่คุณผู้ชมเห็นก็คือร้านริมริน

ไปเจอปัญหาทั้งธุรกิจขาดทุนเป็นสิบล้านเป็นหนี้เป็นสิน
สุขภาพก็ไม่ดีต้องผันตัวไปเปิดร้านอาหารอยู่เชียงใหม่

ทำให้เครียดมากเป็นโรคอ้วนต้องกินยาลดความอ้วน
แต่มันก็ไม่ดีขึ้นจนจิตตกถึงขั้นกับคิดฆ่าตัวตาย
แต่ว่าโชคดีที่ผ่านมาได้
หลังจากนั้นโอ้โหเป็นทั้งโรคความดันโรคข้ออักเสบ

แต่ละวันต้องกินยาแบบมากขึ้นมากขึ้น
ว่าคุณแหม่มอยู่ที่นี่ชีวิตเป็นยังไง
หลังจากนั้นนะคนไปอุดหนุนเขาทุกวันทั้งวัน

คุณแหม่มเล่าย้อนกลับไปว่าช่วงที่ประสบปัญหา
ตัดสินใจว่าเดี๋ยวทำอาหารแล้วกัน

ขายอาหารตามสั่งแถวคอนโดที่เมืองทองเนอะนะฮะตรงนั้นหลายปี
มีคนไปเจอเยอะแต่สุดท้ายก็ต้องย้ายออกมาเพราะว่า มันอยู่ได้ไม่นานนะครับ
แล้วก็ขายอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่จนกระทั่งมีโอกาสไปอยู่เชียงใหม่
ไปเจอกับเจ้าของร้านกาแฟริมรินที่ใจดีให้โอกาสเช่าพื้นที่เปิดเป็นร้านขายอาหารตามสั่ง
ให้ค่าเช่าในราคาถูกมากก็ตัดสินใจเอาล่ะเดี๋ยวฉันจะสู้ครั้งสุดท้าย
ก็เลยตัดสินใจพาเจ้าไข่เจียวน้องหมาเขาคู่ใจเดินทางไปขายที่นี่
แล้วตอนนี้เขาบอกว่าขอขอบคุณทุกคนที่ไปอุดหนุนนะครับ
ไหมมัน มันอากาศดีแล้วก็ชีวิตมันก็ slow life อะไรอย่างเงี้ยก็เลยลองมาดูก็บังเอิญมาเจอที่นี่ ก็มาเริ่มมาเริ่มใหม่แต่ ไม่ถึงค่ะ สี่เดือน เปิด สิบเก้า เมษา
เราเปิดหลังหน้าที่หน้าไฮค่ะเราก็จะเจอวิกฤตช่วงโล
คือเจอแบบ สาหัสสากันเพราะว่ามันเป็นช่วงที่แล้วเราอยู่ตรงมันเป็นทางที่ผ่านไปผ่านมา นะฮะ
ทีนี้มีหนึ่งคนเขาเป็นแฟนคลับคุณแหม่มคุณอัชราพรพันธ์
ใจตาเดินทางไปนู่นเลยฮะไปถึงร้านเลยเขาบอกว่า
เขามาทำบุญที่แม่ริมอยู่แล้วก็เลยแวะพาครอบครัวมาทานอาหาร
หนุนคุณแหม่มซะหน่อยตั้งใจจะมาช่วยล้างจานด้วย
จะมาช่วยเสิร์ฟด้วยแต่ปรากฏว่าคุณแหม่มเขา
ตอนนี้พอ มี เงินมากขึ้นก็จะมี โอกาสในการจ้างคนมาช่วยงานมากขึ้น ไม่ มีหญ้า ไม่ภูเขา ก็จะ เลบอก
ก่อนหน้านี้ทำคนเดียวเพราะไม่มีเงินตอนนี้มีคนช่วยแล้ว
พนักงานช่วยอยู่คนหนึ่งก็เลยช่วยเป็นการอุดหนุนสั่งอาหารมาทานแทนนะฮะ
ให้กำลังใจคุณแหม่มให้สู้ต่อไป ก็ดีนะไม่เลือกงานไม่ยากจน